วันนี้ก็ได้เดินทาง มายื่นหนังสือพร้อมเอกสารแนบ เกี่ยวกับเรื่อง แสดงเจตจำนง ให้หักเงินเดือนแล้วเงินประจำตำแหน่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่งวดวันที่ สามสิบ
เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะว่าวาระของสภาผู้แทนราษฎรเหลืออีกประมาณ สามสิบหก เดือนหรือ สาม ปีด้วยกัน
ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวถ้าเป็นเงินเดือนเต็มก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าคูณเป็น สามสิบหก เดือนก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สี่แสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทด้วยกัน
แต่ยอดเงินจำนวนนี้จะต้องหัก

หัก สมทบกองทุนบำนาญของสส.
แล้วก็หักประกันสังคมไปนะฮะ
เพราะเพราะฉะนั้นแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ปลายๆนะฮะ สามแสนเจ็ดหมื่น ปลายๆด้วยกันเพราะว่าจะต้องหักเข้ากองทุนแต่ละจุดด้วยกันนะ
แล้วก็นี่เป็นเจตจำนงฮะเพราะว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคือในมุมของส่วนตัวผมนะฮะ
ที่ เห็นมีสมาชิกเพื่อนสมาชิกสสเนี่ยมีการเรียกร้อง
ให้สละเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง
จะหนึ่งเดือนจะสองเดือนจะสามเดือนหรือจะหกเดือนหรือสิบสองเดือนก็แล้วแต่นะครับ
ซึ่ง เดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้นำเงินเดือนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนกว่าบาทเนี่ย
ไปซื้ออุปกรณ์ ซื้อแอลกอฮอล์แล้วก็ได้รับบริจาคมาด้วยนะฮะในในในส่วนของพรรค
แจกจ่ายไปยังสาขาพรรคต่างๆ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในบางส่วน
นะครับแต่ณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ทำไมผมจึงต้อง เอ่อให้หักเงินเดือนเข้ากองทุนสมทบเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า
ทั้งหมด สามสิบหก เดือนหรือ สาม ปี เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็รู้สึกว่า ถ้าผม ยังทนที่จะรับเงินเดือนต่อไปเนี่ย
ผมคิดว่า ผมรับไม่ได้ แล้วก็มีความละอายแก่ใจ ที่จะรับเงินเดือนต่อไป
อย่างน้อยเนี่ยเงินที่ ผมคืนให้เนี่ยไม่ใช่เงินของผมเป็นเงินของภาษีของพี่น้องประชาชน
ก็คืนให้กับกองทุนเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วผมเองมองว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญ
เพราะว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง ก็ไม่แน่ใจ ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ไปได้หรือไม่
เพราะขนาดประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา อังกฤษ เยอรมัน อิตาลี ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเรา
ก็ยังไม่สามารถรับมือสถานการณ์ไวรัสโควิด
ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือผมจึงจำเป็นที่จะต้องคือในความรู้สึกผมเนี่ย
ผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเป็นห่วงเป็นใยเพราะทุกคนเนี่ย ไม่มีกิน
แล้วก็เงินที่ รัฐบาลให้กับพี่น้องประชาชนที่คาดว่าจะได้เก้าล้านคนด้วยกันเนี่ย
มันจะ มีระยะเวลาแค่ หก เดือน นั่นหมายความว่าถ้า หก เดือนนี้เราแก้ปัญหานี้ไม่ได้เนี่ย
ปัญหานี้มันจะใหญ่หลวงมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมอยาก จะแจ้งให้กับ พี่น้องประชาชนทราบว่า
การเป็นนักการเมือง การเป็นผู้แทนราษฎร ก็จำเป็นที่จะต้องมีความรับผิดชอบสูงกว่าประชาชนคนปกติ
เราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับประชาชนคนในชาติ ในเรื่องของความเสียสละ
เพราะฉะนั้นแล้วนี่ยิ่งกว่าภาวะสงคราม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมา
ผมจึงไม่สามารถที่จะมารับเงินเดือนต่อไปได้ในระยะเวลาสามปีนี้

ตามข้อเท็จจริงหรือตามข้อกฎหมายนี่มันทำทำได้ไหมคะ?
แล้วตอนนี้มีใครนอกจากคุณมงคลกิจแล้วมีคนอื่นไหมคะ
ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เป็นข่าวนะครับ
คือเมื่อเช้าเก้าโมงตรง ท่านสสมงคลกิจนะครับ

ก็ยื่นที่แผนกสารบรรณของเราด้านหน้าเนี่ยครับ
และทางเราก็ลงรับไว้แล้วก็ดูรายละเอียด
แล้วก็ถูกต้องครบถ้วนหมดนะฮะ ก็เป็นหนังสือแสดงเจตนาให้หักเงิน

แล้วก็ท่านแสดงเจตนาอย่างนี้
คืออย่างนี้ครับปัจจุบันในเงินเดือนสสเนี่ยนะครับ
เฉพาะของท่านสมาชิกท่านเดียวเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เรา
ราว หนึ่งแสน